มีเผือกร้อนรอบดึกให้ขาเมาส์เนี่ยได้เผือกได้ตามติดกันอีกแล้ว
เมื่อล่าสุดเนี่ยนะฮะเจ็ดกันยายนวันเกิดฉันเลยเนี่ย
คุณนุ๊กสุธิดาได้โพสต์คลิปการเรียนสักอย่างที่มันกระโดดกระโดด
วันก่อนเราไปโดดกันมาเนอะ พี่ไปโดดมาไหม

ถ้าสมมุติจะกระโดดอยู่เฉยมันก็ได้แค่นั้น

บางทีเวลามันเล่นท่ามันก็จะได้กล้ามเนื้อ
พี่กลัวโดดแล้วตับซุดไงไส้เลื่อนอย่างนี้
คนเรามันจะตายมันก็ตายเข้าใจไหมคะ
ถ้าออกกำลังกายแล้วตายเนี่ยก็ให้ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง

คือนุ๊กเนี่ยได้โพสต์คลิปการเรียนแทมเบอรีนนะฮะ
พร้อมข้อความจวกใครสักคนว่าปกติเนี่ยไม่เคยส่องไอจีใคร
ส่วนใหญ่ที่ฟอลโลก็เป็นนักกีฬาแล้วก็ฟอร์ตามมารยาท

จีนึงว่าบล็อกเราจึง
เนี่ย มันมีด้วยเหรอว่าแอปที่แบบดูว่าใครบล็อกเรา เอออันไหนมาดูหน่อยดิอยากรู้เหมือนกัน มีมีมีมีมี จริงเหรอ เผื่อพี่หนุ่มจะได้รู้

เพราะไปเปิดคลาสสอนแชมโพลีนซึ่งไปซ้ำกับทางเขา
แล้วก็มีคนมีชื่อเสียงถ่ายไปลงไอจีเมื่อเช้า
บุคคลมีชื่อเสียงท่านนี้ได้รับโทรศัพท์ให้ลบคลิปออก

ไม่อยากให้ซ้ำกับใคร
คือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนนึงไม่รู้ใคร
แต่ว่าลงคลิปให้กับทางฝั่งคุณนุ๊กนี่แหละ
นะสุธิดาของขึ้นปุ๊บก็เอาเลย
ถ้าไม่อยากทำให้คนอื่นทำคลาสแบบนี้นะฮะ
ที่หลังคิดเองแล้วไปจดสิทธิบัตรซะ
นางว่าคิดเองแล้วก็ไปจดสิทธิบัตรซะ
คนทำธุรกิจเรื่องกีฬาหรือออกกำลังกาย
แต่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาทำเพื่อเงินอย่างเดียว
คุณอย่ามาชี้ทางผมอย่ามาชี้ทางผมฮะชี้ทางอื่นฮะ

ทำเพื่อเงินอย่างเดียวไม่น่าครบ
มึงมันสตอไม่ใช่สตรอง
นี่ นี่โกรธ อะไรหรือเปล่ายังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

มึงมันสตอไม่ใช่สตรอ
เขาบอกว่า แอนเด่น

แดกยาลดความอ้วนไปแอปต่อนะมึง
ก็ว่าอย่างนี้ ไม่ต้องหันมามองทางหนูสิ
แดกยาลดความอ้วนแล้วไปแอปต่อนะมึง
คลาสเหมือนกันไม่อิจฉากันนะคะ

ที่จำได้โอ๊คที่เคยเป็นเพื่อน
เขาคิดก่อนด้วย

กินยาลดความอ้วนเพื่อผอม

สรุปคือกินยาลดความอ้วนแล้วมาบอกว่าออกกำลังกาย

อย่าเห็นแก่ตัวจนเกินงาม

ที่เปิดที่เปิดที่เปิดที่ออกกำลังกาย

คนทำด้วยใจกับคนหิวเงิน

ว่าบุคคลที่พี่นุ๊กกล่าวถึงคือใคร

ต้องมีคุณบุ๋มปนัดดา

จริงเขาก็ไม่ได้ทำเทมโพลีนนะ อะเขาก็บอกว่า

ก็เขาบอกหรือบุ๋มจะกำลังจะเปิดใหม่หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้แต่เขาบอกกินยาลดความอ้วนเพื่อผอมนี้ก็เลยเดาไม่ถูก
ทำความเข้าใจก่อนนะคือคุณนุ๊กเนี่ยเปิดสถาน

ไอ้นั่นคู่แข่งฉันงั้นเธอลบออกไป

ล่าสุดคุณเอกเอกรินคือสามีของบุ๋มประนัดดาเนี่ย

นี่เขาเมาส์กันทั้งหมดเลยหนูรู้เพราะหนูไปเล่นมา
เขาบอกพี่มดดำนะแฮปปี้มีความสุข
เฉย คนที่สารแหน่อยากรู้ เขาเรียก
เออชวนฉันเข้าไปว่าอยากไปรู้เหตุการณ์ว่าเขาจะย้ายออกมาอะไรมันใช่เรื่องไหมล่ะ
ฉันก็เลยต้องทำเป็นแบบบ้าผู้ชายไงไหนผู้ชายดูซิแต่ความจริงเป็น
หนูเข้าใจว่าพี่ไปหาผู้ชายเพราะผู้ชายเยอะ
ใช่เข้าไปถามว่าเป็นยังไงตกลงย้ายหรือเปล่า

ฮะหรือคุณไปได้ส่วนได้ส่วนเสียลากฉันไปให้ฉันเหมือนบ้าผู้ชาย
ฐานะที่เราเนี่ยทำรายการข่าวใส่ไข่
เราต้องไปสืบสอบ เราก็ต้องเดินเข้าไป
เพื่อที่จะไปรู้ข้อมูลจริงว่าตกลงยังไงย้ายไหม

เมื่อกี้หาว่าฉันต่อแหลเลียงขนหน้าแข้ง

ฉันเชื่อว่าคนดูมีสติคนดูมีปัญญา
พี่หนุ่มเขาอยากได้ข้อมูล

ว่า หมายถึงคุณเอกออกมาพูด

คุณหนุ่มอยากเข้าไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องว่าจะย้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ออกมาแถลงข่าวออกมาแก้ข่าว
อย่าเดาว่าเป็นบุ๋มกันเลยนะครับ

ไม่เกี่ยวข้องกันครับอย่าลากไปเลย
พร้อมกับใส่แฮชแท็กนะฮะ

แฮชแท็กต่อเรามีน้ำใจ

งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณเอกว่ากระทบถึงใคร
นั่นแสดงว่าคนที่เปิดไอ้โดดดึงเนี่ย

คือในนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งของพี่บุ๋ม
ซึ่งไอ้ตัวที่เป็นแทมโพลีนเนี่ยก็คือเป็นของน้องอีกคนนึง

นั่นแหละเขาก็รู้จักกับทางคุณของพี่เจนนี่นั่นแหละก็ไปทำ
ปกติรถเมย์ก็ไปเล่นแทมโบลินที่เนี่ย

คือไปกันเยอะจริงมันแล้วแต่

ใบเตยโดดไงตึงนมตี
จริงเหรอจริงเหรอเธอ

เขาลงคลิปเขาลงเขาไม่ได้ตีก็เมา ไม่ตีพูดเล่น

หาว่านางกินยาลดความอ้วนนางผอมเองนะ
นี่เขาก็ออกกำลังกายหนักจริงนะ นางออกกำลังกายหนัก
เขาเป็นคนที่เล่นพิลาทิสในแบบในช่วงแรกในยุค
ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย

คนที่คุณนุ๊กกำลังพูดถึงเป็นใคร
แต่เป้าหมายแรกตอนนี้คุณบุ๋มคุณบุ๋มเนี่ยเขาปฏิเสธแล้วแฟน
หรือว่าฉันไม่ได้มีแตมเบอรีนไม่ได้มีเต้นซุมบ้า
ต่อมาก็คือจะน่าจะเป็นคุณเจนนี่ ก็ต้องไปรอ

หรือจะเป็นเนี่ยสิทธิ์อะไรนะคงอะไรนะ